ผมโหลดแล้ว แล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง

ชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า

คำแนะนำ

กราบ

ครับ วันนี้นะค

บาท

ครับ แตนราตรี

เนี่ยโอ้โห หมูหมูค่ะแล้ว

ในวันนี้ครับ

ก็คู่แรกวันนี้คุณวิลลี่คุณราศี

ไปเจอกันตอนไหนครับ คุณอย่า

ภรรยา
ต้ปิติศักดิ์เยาวนานนท์

วันนี้ควงคู่มากับคุณน้ำหวาน
สรารัตน์ลีวัฒนานนท์
ภรรยาสาวแสนสวย
ความรักของคู่นี้เกิดในกองละคร
เหมือนสอนรักปากอก
ทุ่มเทความรักความห่วงใย

มาชนะในศึกสุดที่รักวันนี้ให้ได้ครับ
วันนี้นะคะเราเอาความเข้าใจแล้วก็กำลังใจจากที่บ้าน

รองว่าเราจะพิชิตเงินหนึ่งล้านได้แน่นอนค่ะ นี่แหละครับ
คู่รักคู่ที่สองที่จะมาเข้าร่วมศึกพิสูจน์รักในวันนี้ครับ ที่รัก สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณน้ำหวานครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ศึกสุดที่รัก ผมขออนุญาตยืนตรงกลางครับ โอ นี่นี่นี่ มีความ ผมขอ ผมขอหลับพี่ครับ ขอบคุณครับอ๋อ โอ้ ย ใครอนุญาตคุณยืนตรงกลาง
ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปแข่งขันเรื่องของเกมของเรา
วันนี้หลาย ๆ คนเนี่ยนะครับก็ยังไม่เคยรู้เลย

เป็นภรรยาของพี่เพชร

ครับ เป็นคนมีอะไรที่แบบเดอด่าเดอด่า
แรกก็คิดว่าโอ้โหสวยน่ารักนะ
หน้าตาลูกครึ่งโอ้โหพูดปากนิดจมูกหน่อยพูด

เรารู้มาว่าคุณเนี่ยมีลูกด้วยกัน

ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วบ้าง เอาลูก ใครคะ

อ๋อไม่ได้ถามพี่ใช่ไหม ใช่ใช่ผมไม่อยาก

ผมไม่อยากจะรู้ว่าคุณอายุเท่าไหร่หรอกแซนผมอยากจะรู้ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด แล้วก็สิบเอ็ด

มันแต่ละช่วงเวลานี่มันเปลี่ยนฤดูกาลเนี่ย จะเอาปืนมาเก็บแล้วมันลั่น

ไม่ค่อยแต่งค่ะหนีตามกันอย่างเดียว

ไม่เคยแต่งไม่เคยแต่งเพราะพ่อแม่สอนไว้ชอบใครก็ไปเลยลูก

ประหยัดครับผมขอแนะนำว่าทำแบบนี้กันเลยนะฮะ
ไม่ต้องมีงานแต่งครับเปลืองตังค์เดี๋ยวนี้แพงมาก
สมัยก่อนไม่มีคำถามตอบอ๋อเพื่อนกันนะคะ
เมื่อก่อนนี้ดาราศิลปินห้ามแต่งงานไงคะ

ถูกไหมคะก็เลยมีการแอบกันนิดนึง

ยอดจะตกอะไรอย่างนี้ก็สมัยนู้นไม่ได้

ขายยอดหนังสือยอดอะไรก็แล้วแต่ที่แต่งงานแล้วทุกอย่างจะตกหมด

คุณเต้ครับคุณเต้คุณแต่งงานกับคุณน้ำหวานมา นานแค่ไหนแล้วครับ ครับ
นี่ถ้าได้เจอพี่เพชรก่อนผมก็หนีตามมันเหมือนกันแล้วครับ
นี่ไงเสียดายรู้อย่างนี้หนีตามดีกว่า
คือคบกันมานานแล้วครับคบกันมาโอ้โหหกเจ็ดปี

แล้วคุณคุณชอบคุณน้ำหวานครั้งแรกที่เห็นเลยป่ะ ครับ
ครั้งแรกที่เห็นโอ้ผมชอบผู้หญิงทุกคนที่เห็นอยู่แล้วครับ

นี่ใครย้ายนี่พี่ อะไรหรอ พูดนี่มาตอบ

เพศเดียวกันเลยค่ะ อ๋อเหรอ ตอนนี้ก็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

หนึ่งหัวใจ รู้จักกันแล้วนะครับศึกลิ้นกับฟันของเรานะครับคำถามและคำตอบนั้นจะมาจากเรื่องราวของชีวิตของพวกคุณทั้งคู่ พี่เพชรก่อนคนแรกพร้อมแล้วมาดูกันครับถามคุณเพชรว่า คำตอบมีอยู่สองคำตอบให้เลือกคุณคิดว่าข้อหนึ่งแยกลาดประสงค์กับข้อสองสีลมพลาซ่าคุณคิดว่าสุดที่รักขครับ ครับผม องคุณน่ะจะเลือก
อะไรและคิดว่าคำถามคุณมโนขึ้นมาสิครับว่ามันจะถามว่าอะไร ให้ผมมโนก่อนเลยเหรอครับ เพราะถ้ามองแล้วชีวิตเขากับแยกราชประสงค์เนี่ย คงไม่ได้ไปวนเวียนกันบ่อย เพราะสมัยนั้นน่ะน่าจะเป็นที่เรานัดเที่ยว นัดเจอกันตามเมื่อก่อนสีลมพลาซ่าดังมาก ใช่เลยครับผมคุณคิดว่าอะไร ครับผม ไม่ค่อยไปบ่อยเลย นัดเที่ยวก็คือ แล้วคุณคิดว่ายังไงคุณคิดว่าคำถามถามว่าอะไร ที่ที่ไปเที่ยวกันนัด
ที่ยวกันแบบไปเจอกันสัง

อะไรเงี้ย เหรอมั่นใจเลยแตนครับคุณช่วยเปิดซองดูแล้วมีคำตอบอยู่ตรง
ตรงนั้น เดี๋ยวยกพร้อมกันนะ เตรียม อ๋อ ครับ
ตัว เฮ้ยเบอร์อะไรอะคุณมาขวางผมทำไมล่ะ มันแหมมันไม่น่าไม่น่าเชื่อเลย คุณยกเบอร์อะไรฮะ โอ ยตายแล้วไม่ตรงกัน เอ้า ผมจะยกอย่างนี้ มาขวางผมทำไม เบอร์ หนึ่ง้ อะไร อะไรเนี่ยอะไรทำไมถามว่า เป็นไงเป็นไงเป็นไง หมอ รถไฟ เขารู้ ลึกคำถาม ถามว่าอะไร ครับ
สถานที่ที่คุณแตนไปขอพรที่จะได้แฟนเนี่ยคือที่ไหน
คุณรู้เรื่องนี้หรือเปล่า
ไม่รู้เอามาเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเป็นยังไง

นี่เมื่อก่อนนี้ตอนที่สมัยสาวๆนะคะ

คือขับรถผ่านที่ราชประสงค์ก็มีพระพรมเอลวัน

ก็เลยบอกว่าแหมนี่ป่านี้แล้วยี่สิบแล้วยังไม่มีแฟนเลยอะ

ขอให้ลูกช้างได้แฟนเร็วนี้ด้วยเถิด

ก็ได้ไปเล่นละครเรื่องผัวรสมะนาวนะคะ
เลยเจอพรมสาขาเลยไง

อ๋อนามสกุล

แล้วว่าพรมสาขาของพระพรมส่งมาแน่

ก็คือเห็นเขาซื่อโง่ดี

เราเห็นเขาสู้ๆน่ารักน่ารัก เราเห็น
ซื่อพวกนั้นน่ะพวกพี่เอ๋พี่เกมอะไรเขามีชื่อเสียงหมดแล้ว

เพชรนี่กำลังขึ้นมาแต่ก็ไม่มากนัก

ก็แค่แบบว่าอุ๊ยน่าสงสารเขาเนอะ
เขาไม่ดังอะแต่เขามาเล่นกับคนดัง

ดังเขาคงไม่กล้าจีบเราหรอก เราก็เลยเสนอตัวให้เขาเลย เราก็เลยจีบเขา ก็เนี่ยแหละค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะ ที่พบผมส่งมาให้
ใหม่อยากได้คืน

นี่นี่นี่คือเขาจะกลับบ้านเลยนะอะไรเงี้ย อยู่ไปก่อนอยู่
ก่อนเอาแล้วครับได้ไปแล้วนะฮะ
และในข้อแรกคุณเพชรก็ตอบผิดไม่ได้คะแนน
ตอนนี้ก็เป็นโอกาสของคุณเต้กับคุณน้ำหวานกันล่ะครับ
คุณเต้ เชิญครับเชิญมาทางนี้เลยนะฮะ ครับผม
ของคุณเป็นคำตอบมีอยู่สองคำตอบ
มโนมาฮะว่าคำถามคืออะไรนะครับ

จากการวิเคราะห์ของผมเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับจะไปกันบ่อยมากยุคหลังตอนมีลูกแล้ว มีลูกแล้ว
แต่ว่ายุคแรกเนี่ยตอนยังไม่มีลูก
ตอนจีบกันใหม่ๆเนี่ย เซเว่นอีเลฟเว่น ครับ

เป็นครั้งแรกที่ผมได้เบอร์โทรศัพท์เข้ามา
โอ้คุณคิดว่าอันนี้เลยเหรอ?

คำถามที่ว่านี้ก็คงเป็นประมาณว่า
ครั้งแรกเนี่ยผมชวนเขาไปเดทที่ไหน

ครั้งแรกที่คุณชวนเขาไปเดทที่ไหน

ครั้งแรกนี่คุณก็เป็นดารา

แล้วคุณไปเดทกันที่หน้าเซเว่นเนี่ยนะ
คุณน้ำหวานครับเปิดดูครับคำตอบที่คุณให้ไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
พร้อมแล้วยกพร้อมกันนะครับ

หนึ่ง โอ้โหต้องระวังตัวหนึ่งตรงกลาง มาครับคุณน้ำหวานครับ

จริงแล้วมันเขียนไว้ว่ายังไงบ้าง

การที่คุณเต้แสดงออกว่าจีบคุณอย่างชัดเจน คุณจอดรถคุยกันที่ไหนข้อ
ยังไงครับ คือตอนนั้นไปถ่ายละครด้วยกันนะคะ
แล้วก็ขับรถเลิกกองพร้อมกันก็ขับรถตามกันออกไป อยู่ๆเขาก็จอดหน้า อ่า
เซเว่น แล้วตอนนั้นถนนสุวินทวงศ์กำลังทำอยู่มืดมาก แล้วมีเซเว่นที่เดียว ครับ
ที่มีไฟอะค่ะ ครับ เขาก็เลยจอดแล้วก็กดกระจกลงมาถามเราว่า
ไปกินอะไรร้อนกันไหมตรงนั้นมันสว่างสุดไง
ก็เลยแบบว่าเออถือโอกาสที่สว่างที่สุด

เราไปหาเขียดกินกันไหม
มันก็ไม่ควร มันก็ไม่ควรมันหาเรื่องร้อนดีกว่า

แน่นอนว่าวันนี้จะต้องได้เบอร์โทรศัพท์แน่ อ่า

แต่คือไม่รู้จะไล่เรียงยังไง

เหลือเซเว่นเซเว่นสว่างอยู่ตรงหน้าของเราเนี่ย

คุยยังไงหลังจากนั้นหาอะไรร้อน

น้องหวานบอกว่าไงอะ ไม่ ไม่ค่ะคือ ไม่

แล้ว วันรู้สึกกลัวเอ้ยไปชวนเข้าเซเว่น อย่าไปชวนผู้หญิงเข้าเซเว่นนะครับผู้หญิงเขารู้สึกกลัว กลัวทำไมอยู่ดีมาชวนเข้าเซเว่นมาเนี่ยแปลว่าอะไรอะฉันคิด

ไปเองหรือเปล่าไม่รู้ เอาแล้วยังไงต่อวันนั้น ทีนี้
ว่าถ้าอย่างนั้นเขาขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม
เผื่อเขาหลงทาง โอ้ย โห แต่มันได้ผลนะพี่ มันได้ผลใช่ไหม

คุณก็ให้เบอร์ ให้เบอร์แรกแลกเบอร์กันเป็นครั้งแรกที่หน้าเซเ

เซเว่นเยอะ กลัวว่าจะมีคน ไม่ได้แล้วไม่ได้คือจริงๆแล้วผม เซเว่นเดี๋ยวมีอีกหลายคน
อยากจะแบบว่าคือเราเราคบใครคบจริงจังครับ
ไม่ใช่แบบว่าคนนี้อยู่บ้านแล้วกันนะไม่ต้องไม่ต้องแล้วเดี๋ยวพี่ไปหาเซเว่น
อื่นต่อคนอื่นต่ออะไรไม่มี ใช่คือผมคบแล้วคบจริงจังแล้วก็แบบว่ารู้สึกเลยว่าการทำงานในกองถ่าย อ่าไม่มี

อะแยะไง เรา รู้สึกว่า อยู่กับพี่อะดีละไม่ต้อง อ่า ฮะ
ทำงานที่อื่นละหวงหวงหวงเก็บไว้ดังนั้นคุณนำไปก่อนนะครับ
และคุณเต้ก็โชว์ความรู้ใจทำคะแนนนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์
คุณแตนจะทำคะแนนตีเสมอได้หรือไม่ก็ต้องมาวัดกันที่คำถามสถานการณ์กันล่ะครับ
ต่อจากนี้ไปนะครับจะเป็นเรื่องราวของสถานการณ์
หากเปรียบสามีของคุณเป็นโปรโมชั่นโทรศัพท์
คุณคิดว่าสามีของคุณเปรียบตัวเองเป็นโปรโมชั่นแบบไหน
ระหว่างข้อที่หนึ่งโปรโมชั่นดีๆมีให้กลางวัน
หรือว่าสองโปรโมชั่นมันๆมีให้กลางคืน
คุณคิดว่าโปรโมชั่นแบบไหนที่มันตรงกับสามีของคุณ

เพราะถังมันกว้างมากเลยนะ

เอาความเร้าใจหรือตื่นเต้น
หรือว่าจะเป็นคนดีในกลางวัน
หรือเขาคุณจะคิดว่าสามีของคุณจะเลือกอันไหน

คุณเนี่ยอยากได้ผู้ชายดีในตอนกลางวัน

คุณทำตัวมันในช่วงกลางคืน
เมื่อกี้วางด้านหนึ่งอยู่นึกว่ายกมาด้านหนึ่ง

สองสาม ยกครับปั๊บโอ้โห อันนี้ตรงใจกัน

ความหมายที่คุณเข้าใจนั้นคุณอยากได้อะไร
คุณยกเบอร์อะไรเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งค่ะยกเบอร์หนึ่ง

ชั่นดีๆให้ในช่วงกลางวันชอบมากกว่า

เพราะว่าเพราะว่าถ้าอยู่ช่อกลางวันกลางคืนก็ไม่อยู่

ไม่เคยเจอไม่เคยได้ ไม่เคยได้

อย่าพูดอย่างนั้นเลยแบบไม่เคยได้ไม่เคยได้ลูกสาม
ไม่ชอบไม่ชอบ

หมดโปรแล้วนะฮะทางนี้ทำไมตอบตรงกัน

ว่าเราจะเป็นผู้ชายดีในช่วงกลางวัน
คือเวลาผมทำอะไรเนี่ยผมก็จะทำให้เขาช่วงกลางวัน

แค่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องพูดอะไรนะแค่เว้นจังหวะนี้ก็ได้แล้วนะ

คือผมเนี่ยเป็นคือจะเรียกว่าเป็นพ่อบ้านก็ได้
เวลาอยู่บ้านนี่ผมจะทำนู่นทำนี่ทำนู่นจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กไปหมดเลย
กลางวันนี่แบบว่าผมเต็มที่เลย ครับ
งานบ้านจะซ่อมนู่นซ่อมนี่ทำอะไรพาไปเที่ยวพาไปวัดพาไปทุกอย่าง ครับ
พยายามจะให้เขาเลยเพราะกลางคืนเนี่ยเขาเป็นคนแบบ

พอดีทำงานไม่ตรงกันนะคะ
กลับมาดึกเรานอนกับลูกแล้วแต่ว่า
ใช้เวลาช่วงกลางวันอยู่ด้วยกันก็จะ ดีที่สุดในช่วงนี้
สรุปคะแนนเลยนะครับคุณแตนกับคุณเพชรนะครับศูนย์คะแนนนะครับ
ทางนี้สองคะแนนรับไปก่อนหนึ่งหัวใจ
เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเรามาสลับหน้าที่กันนะครับ
มาดูซิว่าใครจะทำได้ภารกิจเหล่านี้
และได้กันสองหัวใจด้วยกันนะครับ
กับศึกหวานมันฉันคือเธอสักครู่เดียว